มาดูพิษทริปฮาวาย ยี่สิบจุดเก้า ล้านกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าก็มีชาวเน็ตพยายามที่จะนำประเด็นนี้ไปหยิบโยง
กับเรื่องของคะแนนความนิยมในตัวนายกรัฐมนตรีที่ปรับลดลงไปนะคะ
ว่าเป็นเพราะคนใกล้ตัว
ล่าสุดนะคะพลเอกประวิทย์บอกว่าก็เตรียมที่จะฟ้องร้อง
ถ้าหากว่าใครที่ไปโพสต์ข้อความบิดเบือนเรื่องดังกล่าว
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในความนิยมต่อตัวพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ลดลง
เฉพาะเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างที่ถูกโจมตี
บอกว่าจะฟ้องร้องผู้ที่บิดเบือนในโลกโซเชียลมีเดีย
หากตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีตรวจพบ
ส่วนกรณีที่มีคนพุ่งเป้าไปที่เรื่องส่วนตัวเรื่องของผู้หญิง
บอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าตัวเองนั้นยังโสด
จะยุ่งกับใครก็ได้เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคนโสดกันค่ะ
มึงอยากจะพิมพ์อะไรมันไม่ต้องรับผิดชอบ
จับได้เมื่อไหร่นะผมฟ้องหมดอะ เวลานี้เขาตำรวจเขาป
ทเขาเข้าไป หมดนะ ผมมีเรื่องอะไร เรื่องอะไรเรื่องผู้หญิงอะ โอ้โถเอ้ย ดีผมไม่ไปยุ่งกับผู้ชายอะ เออ เออแปลก แต่ว่าหมายถึงว่า เออ ว่ายังไม่แต่งงาน
ว่าไม่ใช่หรอก ไม่ได้โจมตี แล้วบิ๊กป้อมทำไมไม่แตะคะ
ฉันน่ะไม่เกี่ยวเธอ แล้วมีคนรู้ใจยังเอ่ย เรื่องของฉันอีกอะ

ว่ารัฐบาลก็ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยกระโหงน่ะใครนะ จะอิจฉาบ้าเลยเจ็ดสิบสองแล้ว
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบทริปฮาวาย ยี่สิบจุดเก้า ล้านเนี่ยนะคะ นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาส
ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงบอกว่ายินดีหากนายศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะยื่นหนังสือเพิ่มเติม
ขอให้สตงตรวจสอบค่าใช้จ่ายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ในการเดินทางไปสหรัฐอเมริกา
ของคณะพลเอกประวิทย์ซึ่งจากที่สตงได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
จากบริษัทการบินไทยแล้วพบว่าจะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายไม่เกินกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
แต่ว่าต้องรวบรวมใบเสร็จมาให้สตงโดยขอเวลาสองเดือนค่ะ
พร้อมย้ำด้วยนะคะว่าไม่มีรายชื่อนอกเหนือคณะทำงานร่วมเดินทาง
แล้วก็ยืนยันว่าสตงยังไม่ได้สรุปว่าการเดินทางครั้งนี้ฟุ่มเฟือยหรือไม่ ทั้งหมดนี้คือข้อเท็จจริงผมก็ยังไม่ได้บอกว่าไม่
ฟุ่มเฟือยหรือว่าหรูหราไปหรือไม่เหมาะสม แต่เป็นข้อมูลที่ท่านสามารถจะไปวินิจวิเคราะห์
นะครับ แล้วผมก็จะเอาข้อเท็จจริงทั้งหมดนี้ รอบิลอย่างเดียวของการบินไทยว่าเก็บค่าอาหารเขาเท่าไหร่นะจะได้ตอบได้ว่ามันแพงหรือเปล่า แต่ตรงเก็บอาหารนี่การบินไทยเขาอยากจะเคลมเร็ว นะแต่ว่าไม่สามารถจะเคลมได้เพราะต้องไปเก็บตัวเลขที่ผ่านน่านฟ้าจนกระทั่งเหยียบพื้นดินเข้าสู่พิธีการทางด้านตมของเขาเนี่ย
สุดท้ายบินกลับมาค่าอาหารที่เขาบินกลับมาก็ยังต้องรอบินจากทางต้นทางที่ฮาวาย
ขณะที่นายศรีสุวรรณนะคะบอกว่าก็จะเข้ายื่นเรื่องร้องเรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยในวันพรุ่งนี้ ฐานความผิดตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปี สองพันห้า
และการไม่เป็นแบบอย่างที่ดีอันมีพฤติการขัดต่อค่านิยมหลัก สิบสอง ประการของหัวหน้าคอสชด้วยค่ะ